คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะแหมแสบจริงค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องที่เรานำมาเตือนนายจ้างผู้ประกอบการด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าท่านจะคัดใครเข้าทำงานเนี่ยดูดีมิฉะนั้นแล้วอาจจะเป็นแบบนี้ค่ะ
วันที่หนึ่งทำงานได้เพียงวันเดียวเท่านั้นแหละค่ะออกไลน์กลายเป็นโจรนี่ค่ะ
วงจรปิดสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนวงกลมสีแดงนะทำทีนับเงินเอานับเข้าไปหนึ่งสองสาม สี่เออขยันค่ะ สักพักหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะกล้องเนี่ยเดี๋ยวนี้ดีนะจับพฤติกรรมได้อย่างชัดเจนแล้วก็เห็นชัดมากว่ามันเกิดอะไรขึ้น ขยัน เนาะ เออ

พักหนึ่งเอาเงินที่นับได้แสนกว่าบาทอะ ยัดเข้าไปกระเป๋าตรงบริเวณก้นแล้วก็ตีเนียนทำว่าทำงานต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นไงนั่นไงยัดแล้วเนี่ยจังหวะเนี้ย แล้วพอ เวลาผ่านไปถึงถึงสักประมาณเที่ยงบอกเพื่อนร่วมงานบอกว่า เอุ้ย อ้าวดูสิเนียนปะล่ะว่า ดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
หลังจากนั้นเธอก็หลบหนีไปอย่างลอยนวลค่ะแต่เจ้าของร้านแล้วก็เพื่อนพนักงานบอกว่า
อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล เอาคลิปนี้มาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก นะคะ อ๋อไม่ได้ไม่ได้
ช่วยกันหน่อยช่วยตามหาช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยเพราะกล้องวงจรปิดจับใบหน้าของเธอได้อย่างชัดเจน
รู้หมดว่าเธอคือใครเราเองก็ไม่ได้เบลอหน้านะเพราะอยากให้เห็นพฤติกรรมแล้วก็ช่วยกันแจ้งเบาะแสเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนอะเหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งในตำบลมะขามคู่
อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะผู้หญิงคนนี้ที่เธอตอนแรกมาเป็นพนักงานเนี่ย
แล้วก็กลายเป็นโจรเนี่ยนะคะเธอชื่อว่านางสาวอรัญญาอายุยี่สิบสองปีโอ้โห
หมดอนาคตเลยอะ คิดสั้นไปไหมอะเนี่ยเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
อย่างที่บอกไปเพิ่งเข้ามาทำงานในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ทำได้ไม่ถึงวันนะคุณโอ้โหออกไลน์กลายเป็นโจรค่ะ
สรุปแล้วยอดรวมเบ็ดเสร็จที่นับกันไปนับกันมาเธอเอาไปทั้งสิ้น
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทถ้วน หลังเกิดเหตุค่ะ
ทางร้านไปแจ้งความกับตำรวจไว้แล้วนะคะนำกล้องวงจรปิดให้ตำรวจไว้เป็นหลักฐาน
นำกล้องวงจรปิดมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กหวังเป็นอย่างยิ่งว่าชาวเน็ตจะช่วยกันออกแรง
ช่วยกันแชร์แล้วก็ตามหาผู้หญิงคนนี้นะคะ
ถ้าตั้งใจทำงานเนี่ยได้เงินมากกว่าแสนที่ตัวเองขโมยไปอีกนะ
ตอนนี้แสนสาหัสไปใช้กรรมในคุก